นาฬิกายี่สิบหกนาทีครับมาดูภาพเหตุการณ์
บนท้องถนนกันบ้างมีน่ากลัวน่ากลัวทั้งนั้นเลย
ใช่ค่ะสี่เหตุการณ์ก็คือที่กาลสินกับที่ชนบุรี

เดี๋ยวไปดูที่แรกกันก่อนเลยคุณผู้ชมที่กาลสิน
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมในวงกลมสีแดงเห็นไหมคะ
มอเตอร์ไซค์เขาขับมาโอ้โห
แล้วสุดท้ายคือเหมือนกับจะพยายามแบบข้ามเลนมาค่ะ
ทำให้รถกระบะที่มาทางตรงเนี่ยพุ่งเข้าชนนะคะ
ก็ผู้บาดเจ็บก็เป็นคนที่ขี่รถมอเตอร์ไซค์
จังหวะที่พอขี่พ้นรถกระบะคันที่เลี้ยวเข้าซอยแล้วไง

ซึ่งเรื่องนี้ก็ต้องให้พนักงานสอบสวนไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
จุดที่เกิดเหตุคือสี่แยกบ้านเตาหาย
ที่ตำบลหลุบอำเภอเมืองถนนสายกาลสินร้อยเอ็ดนะคะ
เรายังอยู่ที่กาลสินค่ะคุณผู้ชม
ที่กาลสินเนี่ยเดี๋ยวไปดูนาทีนี้กัน
รถกระบะชนท้ายรถอีกคันนึงแล้วก็พลิกพลิกตะแคงแบบนี้ค่ะ

รถเก๋งสีเทาหน่อยสีเข้มหน่อยค่ะ
ชนรถที่จอดอยู่ริมถนน
แล้วก็พลิกถลายไปชนรถอีกคันนึงเสียหาย
จุดนี้เกิดบริเวณหน้าร้านขายสังขทานทุ่งศรีเมือง

คนขับรถสีเทาได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยเขาก็เล่าแบบนี้
บอกว่าตอนนั้นกลับจากงานเลี้ยงวันเกิดเพื่อน

ปรากฏว่าคนขับรถเก๋งสีขาวคันหน้าเปิดประตูออกมาจากรถไง
ทีนี้คนที่ขับรถเก๋งสีเทาก็เลยหักหลบแล้วก็คุมรถไม่ได้
ก็เลยชนแบบนี้นะคะ
ไปดูอีกจุดหนึ่งบ้างนะคะที่ชนบุรีค่ะคุณผู้ชม
เห็นรถขับมาตามถนนดีแล้วก็สุดท้าย
คือรถจักรยานยนต์ก็พยายามจะแซงรถกระบะ

สุดท้ายก็ไปชนเกาะกลางที่ถนนสุขประยูน
บริเวณวัดหนองแช่แว่นขาเข้าอำเภอพนัฐนิคมตำบลมาบโป่ง

พอหลังจากเกิดเหตุแล้วเนี่ยตำรวจแล้วก็กู้ภัยก็ไปตรวจสอบ
พบร่างนายอนุสรวังคีรีอายุ ยี่สิบสาม ปี
ซึ่งขายสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยค่ะมีสลากกระจัดกระจายอยู่เลยนะคะ
ก็นอนเสียชีวิตในที่เกิดเหตุ
แล้วก็ปิดท้ายกันหน่อยค่ะที่ชนบุรีนะคะ
ที่ชนบริเวณหน้าวัดต้นมะม่วง
คุณผู้ชมเห็นมอเตอร์ไซค์โอ้โห
อันนี้เป็นมอเตอร์ไซค์ชนกันนะคะ
สองคันคันนึงเนี่ยเขาจอดรอริมทางอยู่
แล้วพออีกคันนึงที่มาทางตรงชน
หลังจากนั้นคันที่จอดรอริมทางเนี่ยคือขับหายไปเลยค่ะ
ซึ่งคนที่ขี่รถมอเตอร์ไซค์ที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยนะคะ
เป็นผู้หญิงได้รับบาดเจ็บสาหัสเลย
เจ้าหน้าที่ก็เร่งไปช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาล

ก็จะเร่งติดตามตัวมาสอบสวนเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ
อันนี้เป็นบริเวณถนนหน้าวัดต้นมะม่วง
ที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีค่ะ